ทุกผู้ชมครับดูความคืบหน้าคดีนี้หน่อยนะครับ
คดีที่นายเอกชัยบุญรัฐอายุยี่สิบสองปี
นักศึกษาชั้นปีสี่คณะช่างยนต์วิทยาลัยเทคโนโลยีบางกะปินะครับ
ก็ ถูกยิงจนเสียชีวิตอยู่บนถนนร่มกล้าวปากซอยร่มกล้าวหก

แต่ว่าตามข้อมูลจากทางตำรวจเนี่ยก็คือชุดสืบสวนของบกนสี่เนี่ย
เขาไปควบคุมตัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดนั่งท้ายรถกระบะมา
เมื่อคืนวันจันทร์เมื่อคืนวันอาทิตย์นะครับ
แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่คุ้มกันไปด้วยนะครับ
ปรากฏว่าระหว่างทางผู้ตายซึ่งไปกินเลี้ยงกับเพื่อนร่วมสถาบันกันมา
แล้วก็พกปืนมาด้วยเพื่อป้องกันคู่อริก็ไม่แน่ใจว่าคิดว่าเป็นคู่อริหรืออะไรยังไง
ก็ขี่มาประกบแล้วมีการตะโกนถามว่าใครไปด่าเขา
ก่อนจะยิงใส่รถของเจ้าหน้าที่ค่ะก็เลยถูกยิงสวนจนบาดเจ็บนะครับ
แน่นอนว่าทางญาติทางพ่อแม่ทางเพื่อนของนายเอกชัยผู้ตาย
เขาก็ติดใจนะฮะว่าตกลงความจริงมันเป็นยังไงกันแน่
แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงตำรวจที่ยิงใส่ถือว่าทำเกินกว่าเหตุไหม
ต้องยิงกันจนตายเลยเหรอนะครับ
วันนี้มีความคืบหน้าเกี่ยวกับความชัดเจนเรื่องนี้นะครับ
จากทางพันธุ์ตำรวจเอกชาญวิทย์พุ่มโพรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสาม
โดยคดีนี้ทางพันธุ์ตำรวจเอกชาญวิทย์บอกว่าตอนนี้
ยังไม่มีการแจ้งข้อหากับฝ่ายตำรวจนะครับ
เนื่องจากการสอบสวนยังไม่ชัดเจนว่าเกิดเหตุการณ์อย่างไรขึ้น
ถ้ามีความชัดเจนจะเรียกผู้เกี่ยวข้องมาสอบสวนแล้วก็แจ้งข้อหานะครับ
แล้วกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นกล้องวงจรปิดของกรุงเทพมหานคร
ก็ยังไม่สามารถดูได้ตำรวจต้องทำหนังสือแจ้งไปยังกรทม.
เพื่อขอดูกล้องวงจรปิดในช่วงวันเกิดเหตุก่อนนะครับ
แต่ตำรวจบอกว่าคดีที่เกิดขึ้นนะครับตำรวจในที่เกิดเหตุไม่ได้เป็นผู้ต้องหาทั้งหมดนะฮะ
จะแยกมาเอาเฉพาะผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ว่าใครเป็นคนยิง
ถ้าใครเป็นคนยิงยังไงก็ต้องตกเป็นผู้ต้องหา
แต่จะยิงเพราะอะไรยังไงก็ไป ชี้แจงแถลงไขกันในชั้นต่อไปนะครับ
ยังไงก็ต้องเป็นข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแม้จะอ้างว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่
เชื่อว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้จะเรียกฝ่ายตำรวจมาแจ้งข้อกล่าวหาได้
ตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนนี้นะครับมีการตรวจคราบเขม่าวปืนแล้วนะครับ
โดยต้องรอผลการตรวจจากกองพิสูจน์หลักฐานคาดว่าจะใช้เวลาสิบห้าวัน
ก็จะทราบผลการตรวจเขม่าที่มือของผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมถึงมือของผู้ตายด้วย
ตรวจรถที่ถูกยิงด้วย ซึ่งพันตำรวจเอกชาญวิทย์ยืนยันว่ารถที่มาทำงานเกี่ยวกับยาเสพติดทุกคันเป็นรถ ส่วนตัวของตำรวจทั้งหมดนะ
รถคันที่สามที่ถูกผู้ตายยิงใส่เจ้าหน้าที่พบหัวกระสุนปืนจากในรถ แล้วก็ยางรถด้านหน้าขวาก็แตกนะครับ
เมื่อได้กระสุนมาจะนำไปตรวจเปรียบเทียบกับปืนของผู้ตายที่ตกในที่เกิดเหตุ
เมื่อชัดเจนแล้วว่าปืนที่ผู้ตายใช้ได้มาจากผู้ชายคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปแล้วในจังหวัดปฐุมธานีก็ต้องเรียกญาติมาสอบอีก
แต่จากการประสานเบื้องต้นญาติบอกว่าไม่รู้ว่าเจ้าของปืนนั้น เป็นใครแล้วก็มีปืนหรือไม่
ซึ่งก็ต้องสอบพยานต่อไปว่าปืนมาอยู่กับผู้ตายได้ยังไง
เพราะว่าตรวจสอบปืนของผู้ตายแล้ว คนที่เป็นเจ้าของปืนเขาตายไปแล้วอะ มันก็มีหลายประเด็น
แล้วตามประวัติของผู้ตายเนี่ยตำรวจบอกว่าไปตรวจสอบแล้วพบว่าก็เคยต้องคดีเกี่ยวกับ ยาเสพติดด้วยนะครับ
ครั้งถูกดำเนินคดีมาแล้ว สี่ครั้งด้วยกันเรื่องครอบครองอาวุธปืนด้วยหนีทหารด้วยนะครับ
ทางรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามบอกว่าตอนนี้มีความชัดเจนในเหตุการณ์ทุกอย่าง
เพราะว่ามันปรากฏอยู่ในกล้องวงจรปิดนะเดี๋ยวถ้าสามารถเปิดเผยได้ก็จะอธิบายเหตุการณ์ทั้งหมดจะตอบข้อสงสัยทุกเรื่อง
แต่ตอนนี้ยังเปิดเผยไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องรอการทำหนังสือถึงผู้รับผิดชอบในการดำเนินการสั่งการก่อนนะครับ
แต่จากการสอบปากคำผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่นั่งมาหลังกระบะสามคนนะ นั่งรถตำรวจมาที่เขาคุมตัวไปนะครับ
ให้การตรงกันกับที่ตำรวจพูดซึ่งโดยปกติแล้วผู้ต้องหาที่ถูกตำรวจจับ มักจะไม่พอใจตำรวจ
แต่ว่าเคสนี้ผู้ต้องหาให้การสอดคล้องกับตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็คือนายเอกชัยมายิงใส่เขาก่อน
ขี่จักรยานยนต์มาประกบมีคนขี่ให้
พันตำรวจเอกชาญวิทย์บอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวเลย
เพราะว่าผู้ต้องหาคดียาเสพติด
ไม่มีสิทธิ์จะไปยั่วยุคนที่ไม่รู้จักมาก่อนแล้วก็ขี่รถผ่านมาอยู่แล้ว
เพราะว่าถูกควบคุมตัวอยู่บนหลังกระบะรถตำรวจ
ตำรวจที่ขี่จักรยานยนต์ตามหลังคุ้มกันมา
ก็ไม่มีโอกาสจะไปยั่วยุผู้ตายตอนไหนเลย
แต่ขณะที่รถเลี้ยวออกมาจากซอยผู้ต้องหาเนี่ย
เห็นว่าผู้ตายมีปืนเหน็บมาที่เอวอันนี้ที่ผู้ต้องหายาเสพติดเขาบอก
จากนั้นผู้ตายก็เอาปืนขู่มาที่รถถามว่าใครไปด่าแม่เขา
เมื่อผู้ต้องหาคดียาเสพติดเห็นก็พากันหมอบหมดเพราะกลัวจะถูกยิง
ส่วนผู้ตายเนี่ย ได้นั่งซ้อนรถจักรยานยนต์นะมีอีกคนนึงเป็นคนขี่นะผู้ตายเนี่ยเป็นคนซ้อน ใช่ค่ะ
ซึ่งผู้ตายอาจจะเข้าใจผิดว่า ผู้ที่เขาเจอเนี่ยเป็นคู่อริ
ซึ่งจริงแล้วไม่เกี่ยวกันเลยเพราะตำรวจไปจับกลุ่มคดียาเสพติดมา
แล้วต้องรีบเอาตัวไปสอบสวนขยายผลคงไม่มีเวลาไปหาเรื่องกับใคร
เพราะว่าอย่างที่เพื่อนของผู้ตายบอกว่าช่วงจังหวะที่เกิดเหตุก่อนหน้านั้น
ก็มีงานฉลองจบการศึกษาของสถาบันแล้วก็กลุ่มเขาเองก็พกปืนกันมาด้วย
เพราะว่าจะมีคำเตือนมาตลอดว่าวันฉลองสถาบันแบบนี้นะอาจจะมีคู่อริมาดักทำร้าย
ตำรวจก็เลยบอกว่าก็อาจจะเป็นไปได้ที่ผู้เสียชีวิตเข้าใจผิด
คนที่อยู่ท้ายรถกระบะของตำรวจเป็นนักศึกษาสถาบันคู่อริ
ก็เลยตามมาประกบเพื่อที่จะยิงใส่เขา
ใช่ไหมแล้วตำรวจนะครับพันเอกชันวิทย์บอกว่าหลักฐานก็มีอีกหลายอย่าง
อย่างเช่นมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่ถูกยิงเข้าที่ขาสองนัด
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก็ผ่าหัวกระสุนเอาไปตรวจพิสูจน์แล้ว
พบว่ากระสุนที่ถูกยิงเนี่ยมาจากปืนของผู้ตาย
ปืนที่ผู้ตายใช้เป็นหัวกระสุนจุดสามแปดตรงกับอาวุธปืนที่ผู้ตายใช้
ส่วนหัวกระสุนปืนในร่างผู้ตายตอนนี้เอาไปเปรียบเทียบกับปืนของตำรวจทั้งหมด
ที่อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วกำลังรอผลอยู่
มีประเด็นนะครับที่ติดใจสงสัยตรงไหนเนี่ยตำรวจบอกว่า
พร้อมจะชี้แจงทั้งหมดให้กับพ่อให้กับญาติของผู้ตาย
ไม่ตัดสิทธิ์ที่ญาติผู้ตายจะมาขอความเป็นธรรม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับตำรวจจะแบ่งสำนวนออกเป็นสามคดี
คือสำนวนเรื่องการชนะสูตรพลิกศพ
สำนวนผู้ตาย ที่ จะต้องเป็นผู้ต้องหาว่าพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง
แม้จะเสียชีวิตแต่ว่ามันก็มีความผิดก่อนที่จะเสียชีวิต
สาม สำนวนที่ตำรวจตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ซึ่งทั้งหมดมันเป็นสำนวนแต่จะสืบสวนขยายผลยังไงต่อเนี่ยว่ากันอีกทีหนึ่ง
อย่างคดีของผู้ตายก็เขาก็ตายไปแล้วอย่างนี้ใช่ไหม
คดีนี้ตำรวจบอกว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แล้วก็สามารถชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้
เดี๋ยวฟังเสียงของเจ้าหน้าที่ที่ท่านได้ให้ข้อมูลเอาไว้นะครับ
ก็ขอยืนยันว่าเราให้
ความเป็นธรรมตลอดและก็เข้าใจความรู้สึกของผู้สูญเสียได้ ในขณะเดียวกันก็ขอให้อยากอยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเข้าใจ
เรียกว่าเมื่อ ตำรวจไปทำงาน
ตามหน้าที่เนี่ย แล้วเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เราก็พยายามจะ
หลีกเลี่ยงอยู่แล้ว ยกเว้นเป็นเหตุสุดวิสัย การกระทำถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ก็
ต้องอาศัยการรวบรวมพยานหลักฐานตามที่แต่ละฝ่ายอ้าง ประกอบกับหลักฐานที่เราได้มา อย่างเช่นอ้างว่าคนร้ายยิงก่อนผู้ตายยิงก่อนก็ต้องเอาหัวกระสุนมาดูว่ายิงจริงไม่ใช่
แต่ว่าในภาพในคลิปวงจรปิดจะเห็นแล้วว่าใครยิงก่อน

ตำรวจบอกว่าหลักฐานสำคัญก็คือกล้องวงจรปิด

เพราะว่าข้อมูลจากตำรวจบอกมาแบบนี้
แต่ว่าทางฝั่งของผู้เสียชีวิตทั้งเพื่อนของผู้เสียชีวิต
เขาบอกว่าตำรวจยิงใส่นายเอกชัยก่อนไง
แล้วก็บอกว่าตำรวจทำไมต้องยิงใส่นายเอกชัย

ก็ยิงสวนกลับเป็นลักษณะแค่การป้องกันไม่ได้เหรอ
ทำไมต้องยิงใส่ไปหลายนัดจนเขาตายอะไรแบบนี้
แต่ว่าตำรวจก็บอกว่าตำรวจก็ถูกยิงนะ
ถ้าได้กล้องวงจรปิดเนี่ยผมว่าชัดเลย ใช่

คือจริงแล้วตำรวจบอกว่านายเอกชัยยิงก่อน
แล้วก็ตำรวจเนี่ยขับรถไปชนรถของนายเอกชัย

แต่ว่านายเอกชัยก็ยิงสวนกลับมาอีก
ก็เลยต้องยิงใส่นายเอกชัย
วันนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบรถกระบะของสนมีนบุรี
ที่ถูกกลุ่มนักเรียนอาชีวะทำให้เสียหายนะฮะ
หลังจากไม่พอใจที่นายเอกชัยถูกยิงเสียชีวิต
ส่วนรถกระบะอีกคันหนึ่งนะครับ
ก็มีรายงานว่าอาจจะเป็นรถกระบะที่เจ้าหน้าที่ใช้ออกปฏิบัติการในวันเกิดเหตุนะครับ
ก็คือคันนี้นะฮะ พบว่ามีรูกระสุนปืนอยู่ด้วยนะครับ
อยู่ที่ฝั่งขวาหลายรูเลยที่บริเวณล้อยางก็มีรอยถูกยิง
มีลูกกระสุนฝังอยู่ในล้อยางด้วยนะครับ
คือถ้าคันนี้เป็นคันที่นำตัวผู้ต้องหานั่งบนกระบะมาแล้วถูกยิงเนี่ย
หรือจะเป็นคันที่มาที่เกิดเหตุแล้วถูกยิงเนี่ย
เพราะว่ามีคาดเนี่ยสอนอมีอะไรอย่างนี้

ในฝั่งของเพื่อนของนายเอกชัยผู้ตายนะครับ
วันนี้ก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทางสังคมออนไลน์กัน
ก็ยังคงติดใจในการทำงานของตำรวจ
อ่า โดยระบุว่า อ่า หากไล่เรียงเหตุการณ์ต่างๆแล้ว
คิดให้ดีใครจะกล้าไปเล่นงานตำรวจ
พร้อมตั้งคำถามถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่
ชุดจับกลุ่มว่าทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
ทีนี้รออย่างเดียวก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ทางตำรวจบอกเลยว่าจะชัดมากว่าตกลงแล้ว